เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของการขอโชคขอลาบ
ท่านเนี่ยเป็นเกจิชื่อดังของทางชัยนาฏเขา

แล้วไปถึงที่ต้องทำอย่างไรกันบ้าง
ติดตามกับหมอไก่ในช่วงพิกัด เฮง พิกัด เฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศค่ะ
ชื่อของหลวงพ่อกลวยรับรองว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของวัดปฏิบัตินะคะเรื่องของบุญบารมี
รวมไปถึงในเรื่องของอาคมที่เข้มขังค่ะ

มาไหว้พระขอพรที่วัดหลวงพ่อกวย หรือว่าวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อมาถึงวัดนี้ค่ะ
ก็ต้องมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่หลวงพ่อท่านละสังขารไปแล้วค่ะ
ก็เกิดปฏิหารขึ้นนะคะเพราะว่าร่างกายของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ
ทางลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะก็เลยนำสรีระสังขารของท่านค่ะ
มาบรรจุไว้ในโลงแก้วนะคะซึ่งอยู่ในมนตบแห่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปกราบหลวงพ่อกลวยกันเลยนะคะ
กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยแล้วนะคะ
ก็ต้องมาคุยกับคุณลุงละออค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ทราบมานะคะว่าบริเวณนี้ค่ะที่มีการเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยอะค่ะ
มีความเกี่ยวข้องผูกพันยังไงกับองค์หลวงพ่อเหรอ
เมื่อท่านมรณภาพ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นเราได้ทำพิธีสวดพระอภิธรรม หนึ่งร้อย คืน
ไม่ขอพระราชทานเพลิงแต่ขอให้เก็บสรีระร่างท่านไว้
พอสวดครบร้อยวันเมื่อตกลงกันแล้วก็เอาไปอยู่กุฏิใหม่
คนลูกศิษย์ลูกหาที่เขารู้ว่าหลวงพ่อยังไม่เผาอะนะ
ก็อยากจะมากราบสรีระ ก็ขึ้นไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสขึ้นลงขึ้นลงกันเรื่อย
ต่อมาหลังจากนั้นนะครับท่านพระครูโคสิทธิพัฒนคุณรองเจ้าคณะอำเภอสรรบุรี
เจ้าอาวาสปัจจุบันก็พอเก็บหอมรอมริบจากพลังศรัทธาสร้างวิหาร
แล้วพอสร้างเสร็จก็กราบนิมนต์เชิญสรีระร่างนั้นมาอยู่จุดตรงนี้
จุดตรงนี้ก็คือบริเวณกุฏิเก่าท่านนั่นเอง
และพิกัดเฮงที่สองนะคะหลังจากที่เราค่ะกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยนะ
ก็ต้องมาที่จุดนี้เลยค่ะนี่ก็คือรูปหล่อนะคะขององค์หลวงพ่อ
รูปรอหรือรูปเหมือนเรียกได้สองอย่าง
ได้ยินว่ารูปหล่อรูปนี้ค่ะหล่อตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อกลวยท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อท่านอายุมากแล้ว
เกรงว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีการพลัดพรากจากกัน
จะไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว รวมกันมามากราบขออนุญาตสร้างรูปหล่อหลวงพ่อ
ครั้งที่หนึ่งเงียบ ไม่ตอบไม่ละความพยายามครับ
อีกหลายวันต่อมามาอีกท่านก็เข้าใจแล้ว
แล้วก็ทำพิธีหล่อเททองหล่อ
ท่านก็ลงมาทำด้วยอะไรด้วยหมดเลย

เห็นมีชาวบ้านนะคะเขาเอาทูบ
แล้วก็เอาทองคำเปลวมาห่อทูบ

เข้ามาปั๊บ ไปเห็นอย่างเงี้ยนะมันมันไหม้เนี่ยนะ

มันก็สั้นเขาก็อุปโลกว่านี่คือตะ
ที่เขามาถวายเลยขอกราบขอหลวงปู่นำไปบูชา
บางทีก็มาขอเอาทองแปะให้มันเป็นมงคล
ก็มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของ
เครื่องลางของขังของหลวงพ่อกลวยด้วยใช่ไหมคะ

ทีนี้มวลสารต่างๆที่มาทำเนี่ยนะฮะ
พุทธคุณต่างๆนะตำรับตำราของท่านครบหมด

เพราะฉะนั้นดินตรงนี้คือคันสะเนี่ย
พ่อเอาไปทำเป็นมวลสารพุทธคุณพระเนื้อผง
พอทำเสร็จด้วยมือท่านลงคาถาตั้งแต่เริ่มผสม
เริ่มบดจนเสร็จเรียบร้อยผึ่งไว้ในกุฏิ

ท่านจะคัดออกแล้วว่าถือว่ามันมีตำหนิ

วันดีคืนดีท่านก็เดินมาที่สารากลางสระน้ำ
มายืนถึงปั๊บแล้วก็ลงคาถาก่อนนะ
เทวัตถุมงคลที่ท่านว่ามีตำหนิเนี่ยกลับมาสู่ภูมิเดิมเลย
โอ้โหหรือว่าจะเรียกว่าสระน้ำนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยก็ว่าได้นะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่แม้แต่หลวงพ่อกลวยท่านยังเคารพนับถือค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ
แต่ทำไมหลวงพ่อกลวยท่านถึงให้ความเคารพนับถือกับหลวงพ่อโตองค์นี้คะ

ตามประวัติที่เล่ากันต่อมา
เมื่อสมัยก่อนนั้นบรรพบุรุษพบเพียงแต่เสียนของหลวงพ่อโต
แล้วก็ได้บูรณะปฏิสังขรจนเต็มองค์เสร็จแล้ว

ปฏิสังขรณ์เสร็จปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือสมัยรัชกาลที่เจ็ด โอ้แสดงว่าบูรณะเนี่ยเกือบร้อยปีแล้ว ครับเก้า เก้าสิบสามสมัยหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสก็มีคนมาอยากจะบนบานศาลกล่าวเนี่ย

ทีนี้หลวงพ่อนั้นยังมีชีวิตอยู่ก็บวชไม่ได้

หลวงพ่อก็บอกเออแกไปบนที่หลวงพ่อโตนี่

พอบนเสร็จประสบผลสำเร็จเป็นเรื่องเลย

จะมีหัวหมูเหล้ายาปลาปิ้งอะไรเขามีนะ
แต่นี่พระพุทธรูปเราจะเราจะเอาอะไรแก้

พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่อกลวย
ทุกคนคงได้รับพรรับบุญกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ถ้าใครที่มาที่จังหวัดชายนาฏค่ะ
ต้องปักหมุดมาที่วัดนี้ให้ได้เลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ